ส่วนเรื่องนี้ก็พัทยาเหมือนกันคุณผู้ชมครับ
ชาวจีนมาเที่ยวมาเที่ยวชนบุรีพัทยา
แล้วก็แวะทานข้าวกันแต่ปรากฏว่าพอจะขึ้นรถกลับที่พักเนี่ยนะคะ
รถโดนทุบทรัพย์สินเนี่ยถูกขโมยไปจากรถที่ทุบเนี่ยค่ะ

นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นในเมืองท่องเที่ยวของเรานะคะ
ลานจอดรถศูนย์การค้าแห่งหนึ่งที่บังละมุงชนบุรี
สพเมืองพัทยาก็ไปตรวจสอบรถตู้คันนี้เลยค่ะ

ทุบเสร็จขโมยเอาทรัพย์สินตรงเบาะนั่งผู้โดยสารไป
มูลค่าอย่างที่ที่ฉันบอกหนึ่งล้านกว่าบาทนะคะ
มีหลักฐานก็คืออิดบล็อกตัวหนอนตกอยู่ก้อนหนึ่ง
เชื่อว่าอิดก้อนนี้แหละค่ะที่คนร้ายเอามาทุบนะคะ
นักธุรกิจชาวจีนที่เป็นผู้เสียหายมีสองคน

เขาบอกว่าของเขานี่มีทั้งเงินหยวนเงินดอลลาร์ฮ่องกง
แล้วก็เงินไทยประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท
อีกคนนึงชื่อว่านายจี้ชิงนะคะ
ก็มีเงินหยวนเงินฮ่องกงริงกิจมาเลเซียนะคะ
รวมมูลค่าแล้วเนี่ยนะคะห้าแสนกว่าบาท
แล้วยังมีแบรนด์เนมอีกใบหนึ่งด้วยนะคะกระเป๋านะคะ

ซึ่งตำรวจเนี่ยตอนนี้กำลังเก็บลายนิ้วมือนะคะ
แล้วสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของชาวจีนสองคนนี้เป็นอย่างดี
เพราะว่าเขาเพิ่งจะมาทำธุรกิจในประเทศไทย
แล้วก็ให้คนขับรถไปรับมาจากสนามบินสุวรรณภูมิ
เขาก็แวะทานข้าว

แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นคนร้ายที่ตะเวนก่อเหตุในพื้นที่นะคะเพราะว่า
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ค่ะคุณกายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนมันเคยเกิดขึ้นแล้ว เจ้าของร้าน เสื้อผ้าเนี่ยเขาจอดรถ อ๋ อ
ทุบกระจก แล้วมันอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาต้องไปไล่กล้องวงจรปิดดูนะคะว่ามันมีความเชื่อมโยงกันหรือเปล่า ครับ

ก็ล่าสุดเห็นว่าตำรวจได้เบาะแสของคนร้ายแล้วนะคะ